คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กลายเป็นประเด็น
เป็นข้อกังขาของประชาชนนะครับ
อยากให้มีการตรวจสอบว่าเอ๊ะทำไมตำรวจกลุ่มนี้
ถึงได้วัคซีนเข็มสามหรือว่าบูสเตอร์โดสก่อนคนอื่น
บุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขาบอกว่ามีการตั้งคำถามด้วยนะว่า
มันกลายมาเป็นประเทศบุรีรำแล้วเหรอ?
แปลว่าบริหารจัดการวัคซีนเองได้เหรอ
หลายคนก็พอดูข่าวนี้ก็โจมตีไปถึงนู่น
รัฐมนตรีอนุทินชาญวิรากูลเจ้าของพื้นที่บุรีรำ
เพราะว่ามันมีโพสต์นี้ออกมานะครับ
เป็นโพสต์ต้นเรื่องเลยล่ะคุณ
เป็นโพสต์ของทางสถานีตำรวจภูทรบ้านใหม่ชัยพฤษ ที่จังหวัดบุรีรำ
เขาโพสต์ออกมาแบบนี้นะครับบอกว่าทางสพบ้านใหม่ชัยพฤษ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หกสี่ ทางด้านของพันตำรวจเอกสุเอกนะครับ
ซึ่งเป็นภูมิกับการของสพบ้านใหม่ชัยพฤษ
ได้ประสานงานกับหน่วยฉีดวัคซีน
เพื่อให้มีการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามเข็มสาม
แก่ข้าราชการตำรวจที่ต้องปฏิบัติหน้าที่จำนวน สิบเอ็ด นาย

สถานีตำรวจภูทรบ้านใหม่ชัยพฤษได้รับวัคซีนเข็มสาม
แล้วเหรอทำไมถึงได้ก่อนเพื่อนทำไมถึงได้ก่อนใคร
และเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นต่อมาเมื่อนะครับอาจารย์ธงทองจันทรางสุ

ท่านออกมาโพสต์ถึงภาพที่ปรากฏแบบนี้
โดยบอกว่าผมเองเนี่ยดันดันเป็นคนขี้สงสัย
ก็เลยอยากจะรู้อยากจะให้ทางตำรวจตอบหน่อยได้ไหม
หรืออยากจะให้ทางหน่วยงานตอบหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรืออยากจะให้รัฐมนตรีตอบด้วยซ้ำ
ว่าทำไมถึงมีการจัดสรรวัคซีนเข็มสาม
ให้กับตำรวจก่อนบุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่า
เออนี่ครับกลายเป็นประเด็นนะ
ทางสถานีตำรวจภูทรโพสต์ออกมาเองนะฮะ
กลายเป็นประเด็นว่าอาจารย์ทงทองถามต่อ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นมันมีคำถามจากประชาชน
เต็มไปหมดเลย เออคนก็ถามมาเยอะค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยคือทางผู้ว่าเองเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำเนี่ยก็คือนายทัชกรหัตถาธยากุลเนี่ย
สั่งให้ตั้งกรรมการนะตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีนี้แล้ว
รวมถึงมันมีเอกสารที่เป็นเอกสารชี้แจงมา
จากทางสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขด่านหน้าจริง
จำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบสาม คน จากที่เตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดส
อันนี้ก็เป็นไปตามข้อสั่งของกระทรวงสาธารณสุข

ให้มีศักยภาพป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มากขึ้น
อันนี้เป็นเอกสารจากทางสาธารณสุข
ใช่ฮะเอกสารตรงนี้ก็มีคนเข้าไปตีความกันเยอะเลย
ว่าสสจจังหวัดก็พูดในภาพรวมแหละ
ว่าตอนนี้มีการบูสเตอร์โดสเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข

เพราะว่ามีบุคลากรทางการแพทย์อยู่ทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
ก็ต้องใช้วัคซีน เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดสถูกต้องไหม
แต่ว่าประโยคถัดจากการฉีดเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข
นั่นก็คือประโยคที่ว่าและต้องมีการฉีดให้กับผู้ให้บริการด่านหน้า
ดังนั้นการที่ทางสสจจังหวัดบุรีรำได้มีการโพสต์อธิบายมาแบบนี้
นั่นหมายถึง ผู้ให้บริการด่านหน้าคือตำรวจกลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหมสิบเอ็ดนาย
ใช่ไหมถ้าใช่ชี้ชัดให้หน่อย
หรือคุณจะใช้แค่ว่าผู้ให้บริการด่านหน้า
เออนะครับทีนี้พอเพจของสสจจังหวัดบุรีรำโพสต์ออกมา
เราก็ต้องไปถามใช่ไหมไปถามทางตำรวจทางผู้บังคับบัญชาหน่อย
ตกลงแล้วคำว่าผู้ให้บริการด่านหน้าหมายถึงตำรวจเหล่านี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปถามรองผู้การจังหวัดไปถามวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ก็มีการออกมาโพสต์ยืนยันนะคะเป็นเสียงเดียวกันกับพลตำรวจตรีรุธพลนวรัตน์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เลย รวมถึงท่านก็ให้สัมภาษณ์ด้วย
บอกว่าตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษสิบเอ็ดนายเนี่ยนะได้รับการฉีดวัคซีน
ฉีดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เพราะว่าจะต้องรับส่งผู้ป่วย
ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยไปยังสถานพยาบาล ดังนั้นกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม
ที่มีความเสี่ยงสูง เรียกว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าได้ไหม
อาจจะได้นะอาจจะได้ตามการตีความของทั้งรองผู้การภาคสามเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงหน่อยนะคะ
คือวัคซีนที่ลงไปเนี่ยมันจะลงไปในส่วนของทางเจ้าที่ ทางการแพทย์ส่วนหนึ่งกับกลุ่มเสี่ยง
ส่วนหนึ่งนะฮะแล้ววัคซีนเนี่ยตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยซึ่งเขากำหนดว่าให้ฉีดสิบ สิบโดสแต่มันสามารถฉีดได้ถึงสิบสองโดส นะฮะ ครับ สิบโดส สิบเอ็ดถึงสิบสอง

โดยทั่วไปก็จะผลิตอย่างนี้แล้วก็ทาง บุคคลทางการแพทย์ก็สามารถบริหารส่วนนี้ได้
ส่วนที่เป็นเศษหนึ่งหรือสองได้เนี่ย
ซึ่ง กรณีที่มีเศษมาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเขาก็เลยพิจารณาแล้วว่า
ตำรวจเนี่ย ตำรวจเนี่ยก็เป็นส่วนที่เป็นด่านหน้าซึ่งเข้าโครงการตรงนี้
ก็ฟังจากรองผู้การภาคสามก็เท่ากับว่าตำรวจในกลุ่มนี้สิบเอ็ดนายเป็นบุคลากรด่านหน้า
ถูกต้องค่ะเพราะว่าก็ทำงานเสี่ยงเหมือนกัน
แล้วโพสต์ที่คุณสืบสกุลบอกโพสต์แรกโพสต์นี้เนี่ย
นะดิฉันเข้าไปดูในเพจตอนนี้เขาลบโพสต์ไปแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นโพสต์ของการชี้แจงก็บอกว่าเรียนทุกท่านทราบ
จากตำรวจทั้ง สิบเอ็ด นายได้รับคำสั่งให้มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยโควิด
กลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดก็อาจจะต้องเสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด
ในการรับส่งก็เลยถือว่ามีความเสี่ยงสูง
ดังนั้นก็เลยต้องฉีดวัคซีนเพื่อเป็นเกราะภูมิคุ้มกันนะคะ
ที่โพสต์ชี้แจงนี่ก็คือพันธ์ตำรวจเอกสุเอกนะฮะ
ฉินธนทรัพย์ซึ่งเป็นภูมิกับการสพบ้านใหม่ชัยพฤษนี่แหละ
โพสต์ชี้แจงเองซะเลยนะครับบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เองนะฮะ
ก็ได้ประสานกับทางสาธารณสุขอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษให้ทราบ
ทางสาธารณสุขอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมวัคซีนมาฉีด
ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง สิบเอ็ด นายเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม
สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่เป็นพลขับยานพาหนะ
ก็คือเป็นคนขับรถในการรับส่งตัวผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพื่อไปส่งสารพยาบาลต่างด้วย
และหากต้องไปรับผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
กลับมารักษายังบ้านเกิดที่บุรีรำด้วย นะครับ
ดังนั้นตำรวจทั้งสิบเอ็ดนายนี้ก็พร้อมปฏิบัติในทันที
เมื่อได้รับการประสานแจ้งที่สถานีตำรวจ
ขอชี้แจงขอเพียงความเข้าใจและเห็นใจผู้ที่อาสาปฏิบัติด้วย
อันนี้ภูมิกับเองออกมาชี้แจงออกมาโพสต์นะฮะ
ก็พอได้ฟังแบบนี้เนี่ยพอเข้าใจได้นะคะ เออนะครับ
เพราะว่าบางจังหวัดบางพื้นที่สสจจังหวัด
เขาจะเป็นคนตีความนะว่าบุคลากรหน้าด่านเป็นใครบ้าง
อาจจะเป็นแพทย์พยาบาลละหนึ่ง สองอสม.
อาจจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอาสากู้ภัยอะไรต่างเหล่านี้
ก็จะครอบคลุมไปอยู่ในส่วนของบุคลากรหน้าด่าน
แต่ก็นี่แหละต้องมีการชี้แจงถึงจะเข้าใจกันนะคะ